แล้วอยู่ดีเนี่ยไฟมันก็ลุกพลึบขึ้นมาหมดเลยนะคะ ครับ

คนเขาต้องไปช่วยคนขับรถเก๋งออกมาก่อนนะคะ
คือไฟมันลุกไหม้ทั้งรถเก๋งทั้งรถใหญ่
แล้วก็ไหม้ไปถึงอาคารเลยนะคุณ

ทีนี้เหตุการณ์นี้ตำรวจสพสูงเม่น

ชนกันจนไฟไหม้อาคารขนส่งสินค้าแห่งหนึ่ง
อยู่ริมถนนยันตรกิจโกศล
ที่ตำบลร่องกาดอำเภอสูงเม่นที่แพร่เนี่ยนะคะ
ก็ต้องประสานขอรถน้ำเอามาฉีดดับไฟตรงนี้

ทะเบียน หกห้าหนึ่งหกห้าสาม กรุงเทพ
ทะเบียนแพร่เนี่ยนะคะไฟไหม้
แล้วไฟมันก็ลามไปที่ตัวอาคารสายไฟฟ้าด้วย
ในรถเก๋งมีคนอยู่สองคนนะ

ใช่ค่ะเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
มีนางสาวสุพิชามุ้งทองอายุยี่สิบเก้าปีที่เป็นคนขับ

คือนางสาวรัชวรวรรณจิตวัฒนานนท์อายุ ยี่สิบแปด ปีนี่นั่งมาด้วยกัน

พอกู้ภัยนำตัวออกมาได้แล้วก็ประถมพยาบาล
นำตัวคนเจ็บทั้งสองส่งโรงพยาบาล
เพื่อนของคนเจ็บเขาเล่าให้ฟัง

จะไปที่ตำบลป่าแดงอำเภอเมืองแพร่

พุ่งไปชนรถสิบล้อที่จอดอยู่ตรงอาคารนี้ค่ะ
ส่วนตัวเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ยังมีสติอยู่เธอก็จะรีบช่วยเพื่อน
ซึ่งเป็นคนขับซึ่งอาการบาดเจ็บสาหัสออกจากรถ
เพราะว่ารถมันจะไฟไหม้อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะพลเมืองดีก็บอกนะ
บอกว่าตัวพลเมืองดีคือนายนพดลกับเพื่อนอีกคนนึง
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคือตัวพลเมืองดีก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ

วิ่งออกกำลังกายอยู่คุณตาวิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้ว
เจอเหตุการณ์ไฟไหม้คุณตาไปดู
เห็นผู้หญิงคนนึงก็คือคนเจ็บที่นั่งคู่มาด้วยกันนะคะ
คลานออกมาจากรถส่วนคนขับรถนั่นน่ะ

ทีนี้คุณตาก็ไปช่วยนำตัวออกมาจากรถได้แบบเฉียดฉิวเลยนะคะ
ก่อนที่จะถูกไฟคลอกเพราะอะไรรู้ไหม
พอเอาตัวคนเจ็บออกมาได้ปั๊บเอาตัวเพื่อนคนเจ็บออกมาได้ปั๊บ
มันเกิดระเบิดตึ้มอีกสามครั้งอะคุณ

พอมาถึงก็ฉีดน้ำสกัดไฟเอาไว้ได้
แต่ว่าอาคารของบริษัทขนส่ง
ก็ได้รับความเสียหายไปสี่คูหา
อาคารที่อยู่ใกล้เคียงเป็นคลินิกเสียหายไปบางส่วน

ก็ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งสองคัน
แล้วไฟมันก็ลามไหม้พวกสายไฟฟ้า
แถวนั้นเนี่ยไฟฟ้าดับนะคะ

แต่เดี๋ยวตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่ค่ะ

เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ